แม้ว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาจะครบหนึ่งเดือนการจากไปของคุณแตงโมแล้วนะครับ
แต่ก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่โดยเฉพาะพี่ชาย พี่ต่อยดายศ
น่าสนใจด้วยหลายคนตีความเยอะเลย
โพสต์ทีไรนะคนเข้าไปจับจ้องว่า
พี่ต่อยคิดอะไรพี่ต่อยหมายถึงอะไร คราวนี้สรุปใจความได้ประมาณ
ดำเป็นขาวคือความชั่วใช่ไหมนี่นะฮะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาครับครบรอบหนึ่งเดือนการจากไปของคุณแตงโมนะฮะ
พี่ต่อยดายศเดชจบพี่ชายของคุณแตงโมเนี่ยนำช่อดอกไม้สีขาวไปวางที่ท่าเรือพิบูลสงคราม
เพื่อรำลึกการจักรไปของน้องสาวและเขียนข้อความบีบความรู้สึกนะ
โดยมีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะครับแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
ที่ผมบอกให้ฟังนี่แหละฮะว่าแม่ข้อความนี้ พี่ต่อยโพสต์ระบายความรู้สึกอีกครั้งด้วยข้อความที่ว่า
ทำงานมาทั้งวันเพิ่งจะได้เลิกงาน ผมเลยลองสมมุติเล่นๆว่า ถ้าดำเท่ากับความชั่ว
ขาวเท่ากับความดี งั้นทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะทำดำให้กลับกลายเป็นขาวนี่
ถือว่าชั่วใช่ไหมครับ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ความศรัทธาจากทุกๆคนคงจะสูญสิ้นไปทั้งหมด
เหมือนที่เขาเคยบอกกันว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วใช่หรือเปล่าครับ
คุณผู้ชมตีความว่ายังไงฮะเนี่ยครับเป็นการระบายความรู้สึกนะฮะ
ตอนนั้นบอกว่าสุดท้ายแล้วถ้าความยุติธรรมที่เราหวังไว้มันจะไม่เกิดขึ้นจริง
ก็ขอให้เขาได้ตายตายตามกันไป กับความยุติธรรม เราที่หวังไว้ทั้งหมด โอ้โห
กับทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับสาธุตอนนั้น ขนลุกฮะตายตามๆกันไปฮะ
หลังจากโพสต์ระบายความรู้สึกทั้งสองโพสต์นี้นะฮะชาวเน็ตแน่นอนฮะ
จับจ้องตีความเข้าไปให้กำลังใจ
ชาวเน็ตเชื่อว่าโพสต์นี้น่าจะมาจากเรื่องการเสียชีวิตของคุณแตงโมหรือไม่
เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังคงเป็นปริศนานะครับและมีข้อสงสัยหลายข้อนะฮะ
สาเหตุการตกเรือรวมไปถึงบาดแผลต่างตามร่างกาย
ที่แม้ว่าจะผ่าชนสูตรรอบสองไปแล้วแต่ก็ยังไม่ได้สร้างความกระจ่างให้กับทุกคน
ท่ามกลางกระแสข่าวที่ยังคงมีอย่างต่อเนื่องจนถึงขณะนี้ก็ยังสรุปคดีไม่ได้ฮะ
แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่ก็ยังต้องใช้คำว่ามีอยู่อย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ
ก็คือกลุ่มคนที่รักแล้วก็ยังคิดถึงคุณแตงโมเนี่ย
เขาก็ยังเดินทางไปเอาดอกไม้เอาช่อดอกไม้เอาลูกโป่ง
ไปวางเพื่อแสดงความไว้อาลัยที่ท่าน้ำพิบูลสงครามหนึ่ง
ที่บางคนเรียกท่าแตงโมไปแล้วอะค่ะ
นี่ค่ะมีทั้งรูปมีทั้งดอกไม้ก็ยังมีแฟนคลับ
แล้วคนที่ยังรักคุณแตงโมเนี่ยแวะเวียนมาไม่ขาดสายเลยนะคะ
แฟนคลับกับชุมชนเนี่ยเขาเอาภาพถ่ายคุณแตงโมมาวางเอาไว้เลย
ภาพนี้ค่ะตั้งเอาไว้ให้แฟนคลับที่เอาดอกไม้มาวางได้แสดงความอาลัย
ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเลือกดอกไม้แบบที่คุณแตงโมชอบก็คือสีขาวค่ะ
หนึ่งในนั้นคือคุณเบียร์นะคะอายุยี่สิบหกปีเดินทางมาจากอำเภอพระประแดงค่ะ
เอาเข้ากล่องเป็นพะแนงหมูกับหมูทอดกระเทียมมาให้คุณแตงโม
บอกว่าพี่สาวที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเคยทำงานในกองถ่ายละครกับคุณตังโม
ขอให้ตัวเขาเนี่ยเอาอาหารที่คุณแตงโมชอบสองอย่างมาให้
เขาบอกว่าคุณตังโมไปเข้าฝันพี่สาวก็เลยอยากจะเอาเข้ากล่องมาวางไว้
แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวให้คุณแตงโมหายเหนื่อยแล้วก็หลับให้สบาย
พอเขารู้ข่าวเขาก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยพี่จน
จนครบเดือนเขาก็ยังกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่าทำบุญให้พี่โมทุกวันครับ
ก็บางทีเขาเข้าฝันอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ใช่เพราะเขาเคยแบบไปตามกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเคยร่วมงานในกองถ่ายกับคุณแตงโม
ใช่ครับ ก็ เหมือนกับว่าเขาก็ไปเจอตามกองถ่ายอะไรเงี้ยครับแล้วก็พี่สาวบอกว่าอ๋อพี่โมเป็นคนที่น่ารัก
นอกจากแฟนคลับแล้วแม่สีตางก็มานะคะจำแม่สีตางได้ไหมเน็ตไอดอล
แม่สีตางบัวทองค่ะมาเหมือนกันมาแสดงความไว้อะไรนะคะ
แล้วก็มาให้กำลังใจแฟนคลับด้วย แม่สีตางฝากถึงตำรวจด้วยนะคะ
บอกว่าอยากให้ช่วยสอบสวนหน่อยประเด็นสำคัญที่อยากรู้เลย
ให้สอบสวนทั้งห้าคนว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเรือ
ก่อนคุณตังโมตกเรือมันคืออะไรกันแน่
เธอเชื่ออย่างเหลือเกินว่าไม่ใช่เรื่องการไปปัสสาวะท้ายเรืออย่างแน่นอน ก็วันนี้มาให้กำลังใจ กลุ่ม ประชาชนคนไทยนี่แหละส่วนมากก็เห็นเป็นผู้หญิงนะที่มาหาโมตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งจะเป็นผู้หญิงบ้าๆบอๆโง่ๆแต่มันไม่ได้คนบ้าหน้าด้านไปเยี่ยวท้ายเรือประเด็นนี้ต้องนำ
สืบกันในศาลเถอะท่านใช้ common sense คือความรู้สึกปกติ ถามผู้หญิงไทยทั่วประเทศ
ใครกล้าแหกขาฉี่ท้ายเรือสปีดโบ๊ท
ไม่มีหรอกประเด็นนี้ต้องไปสืบกันในศาล
มันเป็นเรื่องสนุกที่ฉันเสียน้ำตากันเป็นเดือน
สนุกมากเลยฉันต้องทำงานต้องดูแลครอบครัว
แล้วไม่ได้เรื่องหิวแสงนะ
ส่วนอีกคนนึงที่หลายคนก็ยังคงให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องเหมือนกันค่ะ
คุณเบิร์ตคุณเบิร์ตล่าสุดโพสต์ภาพนี้เป็นภาพคู่กับคุณแตงโมนะคะ
เขียนบอกว่าคลิปสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
คิดถึงจุดจุดจุดเนี่ยเป็นภาพที่สองคนคือ
ถ่ายรูปนะแก๊กกราวเป็นดอกไม้สวยงามเลย
สองคนก็ยืนมองหน้ากันจ้องตากันแบบนี้
แฟนคลับเข้าไปกดไลค์ให้กำลังใจกันล้นหลามเลยจริงนะคะ
คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้ค่ะบ่ายโมงตรง ครับ
ประธานชุมชนพิบูลสงครามและชาวบ้านในพื้นที่
รวมถึงแฟนคลับของคุณแตงโมเนี่ยเขาจะมีการจัดงาน
เป็นพิธีรำลึกต่อการจากไปของคุณแตงโมนะคะ
ซึ่งในงานจะมีการวางรูปถ่ายคุณแตงโมมีจุดวางดอกไม้
แล้วก็มีกระดานติดข้อความที่ทุกคนอยากจะเขียนถึงคุณแตงโมด้วยนะคะ
ซึ่งงานนี้เนี่ยทางแฟนคลับบอกว่าจะจัดขึ้น
จนกว่าจะมีการชาปนกิจร่างของคุณแตงโมค่ะ คุณผู้ชมครับ
แฟนคลับเนี่ยนอกจากเขาไปไว้อาลัยที่ท่าน้ำท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งแล้ว

เรื่องของการทวงคืนความเป็นธรรมนี่ครับคุณผู้ชมฮะ
คือเป็นการติดป้ายไปรอบรถแล้วขับไปทั่วเลย

มีคนใช้ติ๊กต๊อกคนหนึ่งครับเป็นแฟนคลับของคุณแตงโม
เอารูปของคุณแตงโมนะครับซึ่งมีข้อความระบุเอาไว้ว่า
ไปติดที่รถกระบะรอบคันเลยครับแล้วก็โพสต์ข้อความว่า
จะขับไปทุกที่ให้ทั่วกรุงเทพมหานครและที่อื่น
เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้คุณแตงโมคนตายพูดไม่ได้
ห้าคนจะพูดอะไรก็ได้หลับให้สบายนะพี่โม

หลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปนะครับ
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็ออกมาให้กำลังใจ
แล้วก็เรียกร้องสนับสนุนการทวงความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมครับ